ทีนี้ไปดูเรื่องคดีที่เกาะเต่ากรณีที่สื่อต่างชาติ
เขามีการแชร์เรื่องนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
วัย ยี่สิบ ปี ถูกมอมยา ถูกลักทรัพย์ ถูกข่มขืนเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมทางด้านผู้การจังหวัด
เฮลิคอปเตอร์บินด่วนไปเลยค่ะ
ตั้งแต่ประมาณแปดโมงครึ่งไปที่ตำบลเกาะเต่า

ไปพูดคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลเกาะเต่า

เพราะว่าไปตรวจสอบบริเวณหาดสายรี

โดยทางด้านพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ก็มีการแถลงความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ก็บอกว่า
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดที่เกิดเหตุ

พบว่ากล้องวงจรปิดทุกตัวเนี่ยนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย
แต่ที่บอกว่าตรวจสอบภาพย้อนหลังไม่ได้เพราะอะไร
มันมีจำนวนความจำหรือว่ารอบของหน่วยความจำที่มีอยู่
มันเก็บได้แค่เจ็ดวันนะคะคุณผู้ชม
พอวันที่แปดไปมันก็จะมาเมมซ้ำทับของเดิม
และภาพที่เก็บได้ล่าสุดก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน
ถึงสี่กรกฎาคมปีนี้
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุอย่างที่บอกค่ะมันเป็นรอยต่อของคืน
วันที่ ยี่สิบ ห้าต่อ ยี่สิบหก ใช่ มันถูกบันทึกภาพทับเอาไว้แล้ว ยี่สิบห้า ต่อวันที่ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ
แล้วก็ส่วนนี้ถือว่าเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องช้าไปด้วย
ยากไหมต่อการพิสูจน์เรื่องนี้ท่านก็บอกว่ายากเหมือนกันนะ
คือผู้การจังหวัดก็สงสัยเหมือนกัน
ทำไมเรื่องนี้ถึงแบบว่ากลายเป็นข่าวโอ้ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะครับ
ดังนั้นมันก็จะยากต่อการตรวจสอบแต่ก็จะทำงานให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะฟังเสียงผู้การจังหวัดชี้แจงหน่อยนะคะ
ให้ปากคำหรือว่าจะให้ทางวัดสวนสอบปากคำที่ไหนอย่างไรก็ยินดี
เหตุที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพียงพยายามบอกเล่า
จากเจ้าของโฮสเทลที่ได้มาบอกเล่าผ่านทางเพื่อนมานะครับ
แล้วก็เพื่อนก็เล่นโทรศัพท์ ช่วงนั้นก็คาดว่าโทรศัพท์ไปคุยกับผู้เสียหาย
นี่แหละฮะคำให้สัมภาษณ์ของผู้การจังหวัดสุราธานีนะครับ
ทีนี้ก็ต้องฟังความทางด้านของสภ.เกาะพะงันกันบ้างนะครับ ใช่เพราะว่าสภ.เกาะพะงันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มารับแจ้งเหตุนั่นเองนะคะคือเมื่อวานนี้เนี่ยผู้การจังหวัด ครับ

ไปที่สพเกาะพงันเหมือนกัน
ไปสอบถามร้อยตำรวจเอกกฤษดาทองสกุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.เกาะพะงันนะคะ

บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเดินทางมากับเพื่อนชาย
เงินสด สามพัน บาท แล้วก็ยังมีบัตรเดบิตอีก สี่ ใบ
ตอนนั้นตอบกลับไปบอกว่าไม่สามารถที่จะแจ้งความได้

อันนี้อยู่นอกพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เพราะว่าจุดที่ทรัพย์สินมันศูนย์หาย
มันไม่ใช่ในพื้นที่ของสพเกาะพงันไงคะ

คือทางเจ้าหน้าที่สพเกาะพงันก็บอก
อยากให้ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพเกาะเต่าซะ
เพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่เกิดเหตุเขาก็จะรับผิดชอบ
แต่ทีนี้แหละครับตัวผู้เสียหายเอง
ซึ่งเดินทางมาพร้อมกับเพื่อนก็บอก

เพราะไหนก็เดินทางมาถึงเกาะพงันแล้วไง
คือเขาบอกแบบนี้บอกขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยอำนวยความสะดวกค่ะ

แล้วเจ้าหน้าที่บอกด้วยนะคะว่าตลอดเหตุการณ์เกือบทั้งหมด

เป็นคนพูดแทนผู้เสียหายทั้งหมดเลย
แต่คนลงชื่อแจ้งบันทึกเป็นชื่อของผู้เสียหายผู้หญิง

ไม่ได้มีการแจ้งความกรณีถูกข่มขืนนะ
แจ้งความแค่กรณีของเรื่องทรัพย์สินเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งเหตุในวันนั้นนะคะ
ผู้หญิงมากับผู้ชาย
ผู้หญิงชื่ออิซาเบล อิซาเบลล่า แล้วก็สัญชาติอังกฤษ
ก็เขามาแต่ว่าผู้ชายเนี่ยจะเป็นคนพูด
แทบจะส่วนใหญ่เลยครับแทบทั้งหมด
ว่าลงประจำวันเกี่ยวกับทรัพย์สินหาย
ทางเราบอกว่าปกติเนี่ยมันจะต้อง ลงที่เกาะเต่า
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุ
ถ้าต้องการทรัพย์สินคืน
แต่ในเมื่อเขาไม่ประสงค์

ก็เราก็อำนวยความสะดวกให้
โดยการลงประจำวันให้ครับ
พูดถึงเรื่องของสถานที่เกิดเหตุ

เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีอภิชาติ
ผู้การจังหวัดสุราธานีและคณะ
ก็ไปพูดคุยกับนางสาวพัทราแจ่มตระกูลอายุ สามสิบสอง ปี

โดยให้ข้อมูลนะครับว่าผู้เสียหายได้จองที่พักไว้
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายน
แต่ได้ขอขยายเวลาต่อถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย
โดยพักในที่เดียวกันรวม ห้า คน
ก็มีตัวผู้เสียหายผู้หญิงนะครับกับเพื่อนชายอีกสี่คน
โดยคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
ผู้เสียหายกับกลุ่มเพื่อนรวมทั้งสิ้นห้าคน

พร้อมกับเพื่อนที่จะบอกว่ามากันห้าคนไม่เห็นมา
ตัวเธอก็เลยกลับที่พักตามปกตินะครับ
โดยคุณพัทราก็เล่าให้ฟังอีกว่า
ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน

ว่าเมื่อคืนเธอถูกวางยาในเครื่องดื่ม
และถูกข่มขืนบริเวณแหลมหินจอปร.
และคนร้ายเอาทรัพย์สินไป
แต่ว่าผู้เสียหายปฏิเสธที่จะไปแจ้งความ
อ้างว่าจะรีบไปเกาะพงันไปพบกับแฟนนุ่ม
ซึ่งคุณพัทธาก็พยายามขยันขยอให้ไปแจ้งความก่อน

เพราะไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์จริงหรือไม่
เนื่องจากบอกว่าผู้เสียหายมักจะออกไปดื่มเที่ยวกิน
แล้วก็กลับช่วงเวลาดึกดื่นตีสองตีสามกันทุกคืนเลยนะครับ
คุณพัทธายังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนสนิทของผู้เสียหายด้วยนะครับ
บอกว่าเพื่อนสนิทของผู้เสียหายก็มาปรึกษาเธอนะครับ
บอกว่ายังสามารถแจ้งความให้ผู้เสียหายได้หรือไม่
ตัวของคุณพัทราก็เลยพาเพื่อนสนิทของผู้เสียหายไปที่สพเกาะเต่า
ซึ่งตำรวจไม่สามารถรับแจ้งความได้เพราะเหตุผลนี้สำคัญนะ
ใช่สำคัญเนื่องจากว่าตัวผู้เสียหายไม่ได้มาด้วยไงคะ

คุณพัทราพาเพื่อนของผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ชาย

ตำรวจบอกว่าต้องพาผู้เสียหายมาแจ้งความด้วยตนเอง
ถ้าเป็นเพื่อนมามาแจ้งความไม่ได้นะครับ
ฟังเสียงของคุณพัตราเขาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เฉยจริงอะวันนั้นถ้าเกิดเหตุหนูว่าจับคนร้ายได้แน่นอนถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะใช่ไหมคะเพราะว่า ก็
มันยี่สิบหกเขาแจ้งความถ้าเขาอยู่วันที่
หก เหตุเกิดวันคืนวันที่ ยี่สิบห้า เข้า ยี่สิบหก เขาถ้าเขายอมที่จะแจ้งความวันนั้นเราเจอแน่นอนโดนข่มขืนในทวารหนักแล้วแบบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงป่ะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขาถ้าเขาโดนอย่างนั้นเขาก็คงบอกให้หนูพาไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ อ้าว
เท่าที่ฟังดูก็สรุปได้ว่าทั้งสองสพ.

ตัวผู้เสียหายไม่ได้ไปแจ้งความด้วยตัวเอง
ตำรวจก็เลยรับแจ้งความไว้ไม่ได้

ตัวผู้เสียหายพร้อมเพื่อนไปแจ้งความไว้
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่พื้นที่ในจุดที่เกิดเหตุ

ใช่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเท่านั้น
นะครับ อ่าทางเรื่องนี้นะครับทางด้านของผู้การจังหวัดเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าตอนนี้มีคำสั่งแต่งตั้ง

ชอบเกิดเกลี้ยงรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีเป็นประธานในการตรวจสอบนะครับ
ทั้งตรวจสอบสพเกาะเต่าสพเกาะพงัน

แล้วก็ตรวจสอบความจริงค้นหาความจริงให้เกิดขึ้นให้ได้
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีนะครับผู้ว่าวิชวุฒิจินโต
รับว่าข่าวดังกล่าวสร้างความเสียหายให้กับเกาะเต่าเป็นอย่างมาก
เพราะหลังเกิดคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเมื่อปี ห้าเจ็ด
ทางจังหวัดและตำรวจพยายามเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งสามเกาะ
ซึ่งหากผลการสอบสวนออกมาได้ข้อสรุปว่าข้อกล่าวอ้างที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริง
ทางจังหวัดสุราธานีจะฟ้องร้องดำเนินคดีกลับนักท่องเที่ยวหญิงคนดังกล่าว
เนื่องจากทำให้จังหวัดสุราธานีและประเทศนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
เมื่อวานมีผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
พบตรก็พูดถึงเรื่องนี้ บอกว่าขอเวลาในการดำเนินการประมาณ เจ็ด วัน ให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงซะก่อน
ทุกอย่างต้องกระจ่างตนจะไม่ให้เรื่องนี้อึมครึม
ถ้าผลตรวจสอบออกมาตำรวจผิดตนฟันอยู่แล้วแต่ถ้าคนแจ้งคุมเครือเราค่อยว่ากัน
และเมื่อวานนี้นะครับทางด้านรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็ออกมาพูดนะครับ
บอกว่าก็ดีใจที่พบตรสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ใหม่ทั้งหมด
หาพยานหลักฐานสภาพแวดล้อมของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นใหม่ทั้งหมดให้ได้
ใช่คุณแต่ว่ามันมีประเด็นนึงนะประเด็นที่แม่ของผู้เสียหายเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับทางคุณสุทธิชัยหยุ่นด้วย
บอกว่ากรณีที่ลูกสาวไปแจ้งความ แล้วก็ไม่ได้แจ้งว่าถูกข่มขืนเนี่ย ครับ อืม
ตอนนั้นเป็นเพราะว่าลูกสาวถูกฤทธิ์ยาในการโดนมอมไงก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลในเรื่องนี้
อันนี้คุณแม่ของผู้เสียหายบอกแล้วก็บอกว่ารวมถึงลูกสาวเนี่ยจำเป็นจะต้องเดินทางไปเกาะพังงาน
เพราะเธอก็บอกไงบอกว่าจะไปฟูลมูลปาร์ตี้ ไปหาแฟน

ซึ่งเธอมาพักที่เกาะเต่าพักกับเพื่อนนะเพื่อนชายสี่คน
แต่ว่าแฟนอยู่ที่เกาะพงันที่ฟูลมูลปาร์ตี้
ก็สรุปนะครับถ้าตามเหตุการณ์ที่เธอกล่าวอ้าง
ก็คือถูกข่มขืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน

มิถุนายนนะครับเพื่อนของเธอเนี่ย
ก็ไปแจ้งความที่สพเกาะเต่าจะแจ้งความไม่ได้
มิถุนายนตัวผู้เสียหายเองและเพื่อน
ไปแจ้งความที่สพเกาะพงัน

แต่เธอลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อจะเอาใบเคลมประกันนะครับ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ก็กำชับให้ตำรวจชี้แจงเรื่องนี้โดยเร็วนะครับ